เพราะว่าร้อนแบบนี้โรคที่มากับช่วงหน้าร้อน
ก็คือโรคอุจจาระร่วงโรคท้องร่วงท้องเสียต่างนะคะ

ก็มีการพบผู้ป่วยโรคอุจจาระร่วงแล้วกว่า สองแสนสี่หมื่น คนด้วยกันค่ะ
ที่สำคัญก็คือหลายคนเข้าใจผิดนะคะว่า
เวลาท้องเสียเวลาท้องร่วงต้องดื่มเครื่องดื่มเกลือแร่
ทีนี้เครื่องดื่มเกลือแร่มีสองแบบด้วยกัน
มาดูกันนะคะว่าแบบไหนที่ควรจะดื่มและแบบไหนที่ไม่ควรจะดื่มค่ะ
มาดูเรื่องของสถิติการพบโรคกันก่อนนะคะ
นายแพทย์โสพลเมฆทนประหลัดกระทรวงสาธารณสุข
ก็เปิดเผยบอกว่าจากข้อมูลการเฝ้าระวังของสำนักระบาดวิทยา
ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม มาจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้า
พบผู้ป่วยโรคอุจจาระร่วงแล้วกว่า สองแสนสี่หมื่นห้าพันเก้าร้อยแปดสิบแปด คนจาก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด
โดยระบุบอกว่าโรคอุจจาระร่วงก็ถือว่าพบได้บ่อยในช่วงอากาศร้อน
สาเหตุนั้นก็มาจากการรับประทานอาหารหรือว่าเครื่องดื่มที่ไม่สะอาด
หรือว่ามีเชื้อโรคปนเปื้อนทำให้เกิดการติดเชื้อ
ซึ่งอาจเป็นไปได้ทั้งเชื้อแบคทีเรียไวรัสหรือว่าพญาติ
นอกจากนี้อาการท้องเสียยังสามารถเกิดได้จากการรับประทานอาหารรสจัดด้วย
ประหลัดกระทรวงสาธารณสุขก็ได้ออกมาแนะนำวิธีดูแลตัวเอง
ท้องเสียในช่วง ยี่สิบสี่ถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแรกก็ประมาณ หนึ่งถึงสาม วันแรกนะคะ
โดยให้หยุดรับประทานอาหารประมาณ สองถึงสี่ ชั่วโมง
เพื่อให้ลำไส้ได้หยุดการทำงานค่ะ
นำมาผสมกับน้ำต้มสุกค่ะ
ถ้าหากว่าไม่สามารถหาซื้อได้ก็เตรียมเองได้เหมือนกันนะคะ
วิธีเตรียมก็ผสมน้ำตาลทรายสองช้อนโต๊ะ

เครื่องดื่มนี้เป็นการทดแทนน้ำกับเกลือแร่ที่ร่างกายสูญเสียไปค่ะ
การเสียน้ำจากอาการท้องเสียนั้นก็ไม่ควรรับประทานยาที่ทำให้หยุดถ่ายทันทีนะคะ
เพราะจะก่อให้เกิดผลเสียมากกว่าผลดี
อาจจะเกิดอาการท้องอืดท้องผูกและทำให้เชื้อโรคยังคงอยู่ในร่างกาย
ค่ะ ทางนี้ยังฝากเตือนมาด้วยค่ะว่าหลายคนเข้าใจผิด ซื้อเครื่องดื่มเกลือแร่สำหรับผู้ที่เสียเหงื่อจากการออกกำลังกาย
พอนำเครื่องดื่มเกลือแร่แบบนี้มาดื่มช่วงท้องเสีย
เครื่องดื่มแบบนี้มีน้ำแล้วก็น้ำตาลสูงนะคะ
จะทำให้ร่างกายดึงน้ำและน้ำตาลเข้ามาในทางเดินอาหาร
ก็จะยิ่งส่งผลให้ลำไส้นั้นบีบตัวมากขึ้น

ซึ่งดูง่ายๆก็คือจะต้องเป็นเกลือแร่ที่มีส่วนผสมของน้ำและเกลือแร่เท่านั้นค่ะ